มันดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควร
อันแรกก็เรื่องที่นายกเนี่ยนะครับ เรียกว่าไม่ต้องมาจากการเลือกตั้ง
ถ้าหากว่าเปิดช่องว่า นายกรัฐมนตรีจะมาจากสสห้าร้อยคนในสภา
และหรือ คนนอกหรือสามคนที่พรรคการเมืองตั้งไว้เนี่ย อืม

จะเป็นเงื่อนไขให้เกิดปฏิวัติซ้อนได้เรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
รัฐมนูลเนี่ยจะเข้ากับสภาพปัญหาสอดคล้องปัญหา
ประเทศไทยแก้ไขได้หรือเปล่าไม่ลองใช้ยังไม่รู้หรอกครับ